ทีนี้คุณผู้ชมมาต่อกันที่เหตุอาชญากรรมอุกอาจเหลือเกินนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นมีคนร้ายถืออาวุธปืนมา
แล้วก็บุกไปกลางวงไฮโลที่อยู่ในงานศพ
ไปยิงผู้ชายคนหนึ่งจนเสียชีวิต
ซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะคะเขาเป็นอดีตนายกอบตเขาปู่จังหวัดพัทธลุง
ทีนี้ตอนนี้ตำรวจก็ตั้งเป้าเอาไว้ทั้งเรื่องของชู้สาว
รวมถึงเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวด้วย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจโรงพักศรีบรรพฤษจังหวัดพัทธลุงเนี่ย
ไปตรวจสอบบริเวณสาราตั้งศพวัดถ้ำเขาปู่
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลเขาปู่อำเภอศรีบรรพฤษค่ะ
ตอนไปถึงเนี่ยนะคะไปเจอศพนายสถิตแก้วคงอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นอดีตนายกอบตเขาปู่
คืออันนี้ไม่ใช่ศพที่ตั้งอยู่ในวัดที่มีการสวดนะคะ

แล้วก็ด้านหลังอีกสองนัดนอนจมกองเลือดในสภาพที่นอนคว่ำหน้าอยู่
แล้วก็บริเวณเอวของผู้ตายพบปืนขนาดเก้ามม.
ปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่พกประจำตัวยังไม่มีการใช้งานนะคะ
แล้วก็ยังพบหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งหัว
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็รอบจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมีขวดเหล้ามีแก้วเหล้าวางอยู่กระจัดกระจาย
จากการสอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย นายสถิตมาร่วมงานศพของผู้ตาย
คือนายสิทธิโชคกลั่งทองด้วงอายุสามสิบเจ็ดปี
ทีนี้พอพระสวดอภิษฐรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงดึก
นายสถิตเนี่ยนะคะก็มาร่วมนั่งวงกินเหล้าเล่นไฮโลอยู่กันในงานศพ
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยมีผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งเขาเดินเข้ามา

ชักปืนขึ้นมาแล้วก็เจาะยิงนายสถิตบริเวณท้ายทอยสองนัด
ทำให้นายสถิตล้มฟุบลงไป
แล้วชายคนนั้นก็ยิงซ้ำที่บริเวณด้านหลังอีกสองนัดนะคะ
จนเขาแน่ใจว่านายสถิตเสียชีวิตแล้ว
ก็เดินออกไปจากสาราตั้งศพแล้วก็หลบหนีไปได้อย่างลอยนวลเลยค่ะ
คนที่เขาอยู่ในสาราเนี่ยนะคะก็ตื่นตกใจ
แล้วมีนักพนันอยู่เกือบยี่สิบคนก็ตกอกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้จากการสอบปากคำจากการรวบรวมพยานหลักฐาน
ล่าสุดค่ะตอนนี้ตำรวจทราบแล้วนะคะ
คนที่ก่อเหตุชื่อว่านายบุรีกลาวฉีดอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเขาปู่ที่อำเภอศรีบรรพฤษนี่แหละค่ะ

ผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดในวัด
แล้วก็เดินดุ่มไปที่สาราตั้งศพ
ซึ่งตอนนั้นนายสถิตกำลังนั่งกินเหล้าอยู่
แล้วก็ใช้ปืนจุดสามแปดเจาะยิงบริเวณท้ายทอยของนายสถิต
แล้วก็ด้านหลังรวมทั้งหมดสี่นัด
หลังจากนั้นนายบุรีผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ออกจากศาลา
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็ตั้งปมเอาไว้เป็นเรื่องของชู้สาว
รวมถึงมีประเด็นความขัดแย้งส่วนตัว
ระหว่างนายบุรีที่เป็นมือยิงกับทางผู้ตาย
เคยมีเรื่องทะเลาะไม่พอใจกันมาก่อนหน้านี้
จนทำให้นายบุรีผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าแจ้งความกับตำรวจตั้งแต่ปีที่แล้ว
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสพศรีบรรพฤษ
ก็มีการปิดล้อมตรวจค้นบ้านของนายบุรี
แต่ตอนที่ไปค้นที่บ้านเนี่ยไม่เจอตัวนายบุรีนะคะ
แล้วเดี๋ยววันนี้เจ้าหน้าที่ก็จะมีการสรุปสำนวน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับต่อไปนะคะ